และเมื่อวานนี้ค่ะก็มีสาธุชนลูกศิษย์ศิษยานุสิตของ
หลวงพ่อคูณจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะเดินทางเพื่อไปร่วมพิธี
พระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ
ชายคนนี้นะคะคือนายบุญชูแก้วสถิตสุนทร
นายบุญชูเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตัวเอง
มีความศรัทธาในคำสอนของหลวงพ่อคูณมากแล้วก็ได้ฝังตะกรุดหลวงพ่อคูณ
เอาไว้ตามร่างกายถึงหกดอกด้วยกันนะคะอยู่ที่ท้องแขนขวาสองดอก
ท้องแขนซ้ายอีกสามดอกและดอกสุดท้ายอยู่ที่บริเวณคอค่ะ
นายบุญชูนะคะถือว่าเป็นสิทธิ์คนสนิทใกล้ชิด
ที่เดินตามหลวงพ่อคูณมาตลอดเลยนะคะ
เรียกว่าหลวงพ่อคูณไปไหนก็จะไปด้วยค่ะ
นายบุญชูยังเล่าให้ฟังอีกนะคะว่า
ตัวเองเนี่ยเคยถูกเพื่อนบ้านจ่อยิงแต่กระสุนด้านค่ะ
เชื่อเลยนะว่าตัวเองเนี่ยรอดตายมาได้เพราะว่า
กรุดหรือว่าของศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อคูณที่
ช่วยชีวิตเขาเอาไว้นะคะ ใช่ค่ะ อ๋อ อะนี่ก็เป็นความเชื่อนะ
เป็นความเชื่อของบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อคูณนะคะซึ่งเป็นคนใกล้ชิด
เรียกได้ว่าคือหลวงพ่อคูณมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย
ทั่วทุกสารทิศที่เดินทางมาเพื่อไว้อาลัยให้กับท่านเมื่อวานนี้นะคะ
คือที่จังหวัดขอนแก่นเองก็สาธุชนหรือว่าศิษยานุสิตเนี่ย
เดินทางมาเยอะแยะมากมายจริง
เพราะว่าทุกคนเลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาในคำสอนของหลวงพ่อคูณทั้งนั้น

มีหลายคนนะที่ฝังตะกรุดหลวงพ่อคูณแล้วก็เรียกว่าได้รับสิ่งดี
มีนักมวยคนหนึ่งเหมือนกันเห็นฝั่งเยอะเหมือนกันนะคะ

หลักเนี่ยเวลาไปถามเขาก็จะบอกว่าเรื่องของการกระทำ
เรื่องของการประพฤติตนตามคำสอนของหลวงพระคูณนี่แหละ

ใช่ค่ะหลวงพ่อคูณเนี่ยก็จะสอนให้เรายึดหลักคำสอนตามพุทธศาสนา
คิดดีทำดีเราก็จะได้ผลดีกลับคืนมา